เรื่องหนึ่งคุณป้าท่านหนึ่งจะไปส่งข้าวให้คุณตา

ป้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินข้ามชาติ
มาอีกแล้ว ป้าเครียดเลยดิ

ตำรวจช่วยป้าหน่อยช่วยป้าหน่อยทีนี้แหละ
ปลายสายได้เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อ้างว่าเป็นผู้กำกับสภเลยนะ
เจอกับตำรวจจริงจะเป็นยังไงอะลองฟังดูฮะ ฮัลโหลครับ
ครับ ตรวจสอบคุณภาพ เข้าเลย
ฮะ ยัง ครับผม อ่าหายอ๋อลูกชายคุณเป็นตำรวจนี่เหรอ เรื่อง อะมันเรื่องอะไร ลูกชายคุณแก่กว่าคุณอีกเหรอฮะ
รื่องอะไร เรื่องอะไร เรื่องอะไรครับ มีเรื่องอะไร ที่ไหนอะ
ที่บ้านดุงนี่แหละ เออแล้วชื่ออะไร ใครชื่ออะไร
อยากรู้มาถามเอง
คนอายุเยอะกว่าเขาอีกไปอุ้มเขาได้ไงเนี่ย
เป็นเหมือนกันหน้าจนแก่เฉย
คุณผู้ชมอย่าหลงประเด็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดอม
ใครปลอมตัววะฝั่งไหนปลอมตัววะ นี่ฝั่งปลายสาย
เขาบอกว่าเป็นผู้กำกับสพแหลมชะบัง
เกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินข้ามชาติ ป้ากลัวสิมาหาตำรวจจริง ป้ากลัวดิ
ก บอกคุณหน้าแก่กว่าเขาเป็นลูกเขาได้ไง เออ เออ
สุดท้ายครับฝั่งคอร์เซนเตอร์แกล้งเนียนใช้มุก
ไม่ได้ยินสัญญาณหายสัญญาณ หายค่ะ

โอ้โหนี่

ไม่ได้เรียกหน้าแก่พี่เขาดูภูมิฐาน

ส่วนคุณป้าที่โดนเกือบจะเป็นเหยื่อแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ย

อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านดุงที่อุดร
บอกตอนนั้นจะไปส่งข้าวให้ตาที่ทุ่งนา

เอี่ยวกับขบวนการฟอกเงินข้ามชาติ
แล้วทีนี้ฝั่งคอร์เซนเตอร์นะคุณผู้ชม
เช็คเหมือนพูดข้อมูลส่วนตัวของป้าได้ตรงเป๊ะหมดเลย

ไงใช่นึกว่าเป็นตำรวจจริงนะฮะ
แล้วก็รู้ด้วยนะว่าลูกชายป้าอยู่ภาคใต้

แล้วก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจครับ
คือตอนแรกเนี่ยเสียงที่โทรมานะ

บอกว่าเดี๋ยวจะโอนสายให้คุยกับ

โดยอ้างชื่อนะอ้างชื่อพัน
ตำรวจเอกจิราวัตรศักดิ์ศรีวัฒนา

เขาบอกแล้วก็มีการโอนสายไป
แล้วตำรวจปลอมเนี่ยก็มาบอกป้าว่าเนี่ย

มีการใช้ชื่อเปิดบัญชีฟอกเงินเป็น

มันมีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่า

ไม่เกินสิบห้านาทีเดี๋ยวเขาจะโอนคืนมาให้

ของนางสาววิชากรฤทธิรงค์

ป้าบอกไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปธนาคาร

หนึ่งหมื่นบาทได้ไหมจะเอาเงินส่วนนี้
ซื้อแก๊สแล้วก็เอาไว้ให้หลานไปโรงเรียน

บอกได้ให้รีบไปธนาคารเลยนะไม่ต้องวางสาย
แล้วสุดท้าย ป้าจู่แกฉุกคิดขึ้นมา ค่ะ คุณ แม่ว่า ต้องทำยังไงบ้างครับ

ก็เลยขี่รถซาเล้งจากทุ่งนา
ห่างจากโรงพักไปสักประมาณห้ากิโลเมตรไปหาตำรวจ
ซึ่งพอไปถึงเนี่ยตำรวจจริงคุยกับตำรวจปลอม
ตำรวจปลอมวางสายเลยจ้ะนะคะป้าบอกรู้สึกโกรธมาก
หาเงินกันง่ายแบบนี้เกือบจะสูญเงินห้าแสนบาทไปแล้วไหมล่ะ
บอกขอบคุณนะคะคุณตำรวจจริงผู้ใจดีที่ช่วยเหลือ
ต่อไปนี้จะไม่หลงเชื่อคนง่ายอีกแล้วนะคะ
อยากบอกป้าอยากบอกทุกคนว่าให้ดูข่าว

ถ้ามั่นใจว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานพวกนี้นะ
พอมันโทรมาปั๊บมันแจ้งหน่วยงานปั๊บ
คุณพ่อคุณแม่วาง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปฟังเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียจริต วางเลย
จะแบบว่าเฮ้ยทำไมมันรู้เรื่องของเรา
แล้วแม่นะพ่อนะวางเลย ต้องไปฟังมา เออ
เหมือนผู้การไซเบอร์บอกบอกว่าตัดจบให้ไวไม่ต้องคุย